เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าท่านได้ติดตามโลกออนไลน์เนี่ยในช่วงนี้จะมีการแชร์เรื่องของผู้หญิงคนนี้
และวันนี้ เราตรวจสอบให้สองฝั่ง ทั้งหญิงเจ้าของโพสต์ กับสามีที่ถูกกล่าวอ้างถึงว่าไปทำร้ายเขาจนแท้งลูก ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะไม่พอใจที่ขายของขัดทุนขายของไม่ได้
ใครเห็นก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ภาพที่สลดหดหู่

เพราะเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายนะจนถึงขั้นตกเลือดแล้วก็แท้งลูกออกมา
ลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยขออนุญาตเบลอหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะว่า
ภาพมันก็น่าเศร้าไม่มีอะไรน่าดูหรอกนะครับ
แต่ว่าเรื่องราวนี้มันต้องตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
คือในโพสต์ของหญิงคนนี้ซึ่งอายุสามสิบกว่าเนี่ยนะครับ
แล้วก็ร่างอยู่กับพื้นของห้องของหญิงสาวคนนี้
ผู้หญิงเจ้าของโพสต์ยังได้บอกเล่าเรื่องราวนะครับ
แล้วก็โพสต์ภาพของผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วย
ระบุข้อความว่านี่คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำกับเธอ
เธอบอกว่าเธอท้องอยู่แต่ว่าถูกเขาเตะ กระทืบ ตบ
สั่งให้เอาลูกออกนี่นะฮะ
ยังมีการบรรยายถึงใจความต่าง
หรือว่าให้ข้อมูลบอกว่าคบหากับผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามี มานานหลายปี
แต่ก่อนทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วมาเจอกับสามีก็ตัดสินใจลาออกมาทำอาชีพค้าขาย
ขายข้าวแกงกับสามีนะ
ระหว่างที่ขายของช่วงแรกก็ขายดีมาก
คือดีขนาดที่ว่าทำของขายแทบไม่ทัน
แต่ว่าพักหลังเริ่มเงียบขายไม่ค่อยได้ขาดทุน
สามีก็ไม่พอใจเครียดด่าทอตัวเองว่าทำไมขายของขัดทุน
ขายของไม่ได้ ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้

เธอยังบอกว่าเธอเนี่ย มีลูกอยู่สามคนนะครับ
โดยเป็นลูกกับสามีเก่าเนี่ยสองนะฮะ
มีลูกกับสามีใหม่อีกคนหนึ่ง
สามีใหม่ก็คือคนปัจจุบันที่เธอบอกว่าทำร้ายเธอเนี่ย ค่ะ
อายุประมาณเก้าเดือนกว่าเกือบสิบเดือน
และมีลูกในท้องอีกหนึ่งคนที่แท้งนี่แหละ
แล้วเธอก็โพสต์ภาพให้เห็นว่าต้องตกเลือด
แล้วลูกที่เป็นทารกตัวเล็กในท้องก็เสียชีวิต
แล้วก็กองอยู่ที่พื้นห้อง
โอ้โหใครเห็นเรื่องราวก็ นะคุณอรัชพร ก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำไมทำกันรุนแรงขนาดนี้ ช็อกอะค่ะ อืม

แต่ในมุมหนึ่งก็เอ๊ะคนเราจะโหดกันได้ขนาดนี้เหรอ

มันจะมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านี้หรือไม่อย่างไร
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบให้ทั้งสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูฝั่งคนโพสต์ก่อนนะครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังหญิงสาวเจ้าของโพสต์
เพื่อจะขอทราบความจริงว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวที่แท้จริงเนี่ย

ได้เจอนะฮะเธอก็ยอมพูดคุยด้วยหญิงเจ้าของโพสต์คนนี้นะครับ
เธอบอกว่าที่เธอตัดสินใจออกมาโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับฝ่ายชายเนี่ยทั้งเรื่องที่ทำร้ายร่างกายเธอ
เรื่องการบังคับให้ทำแท้งยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด

ตัดสินใจแต่งงานเมื่อสองปีที่แล้ว
ถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายอย่างหนักมาตลอด

แม้แต่ตอนที่อยู่ต่อหน้าลูกสองคนที่เป็นลูกกับสามีเก่า
สามีใหม่คนนี้ก็ยังทำร้ายเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียว
แล้วก็ติดยาเสพติดอย่างหนัก เธอยอมรับว่าเธอหลงผิด คือเธอเคยหลงผิด
เช่นกันคือสามีติดยาเสพติดอะไรก็ว่าไปเธอก็เคยหลงผิด ค่ะ
แต่หลังจากที่เธอมีลูกเธอก็ตัดสินใจตัดสินใจเลิกเด็ดขาดเลย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดอีกหวังจะสร้างอนาคตครอบครัวที่ดี
แต่ฝ่ายชายเป็นคนอารมณ์ร้อนและชอบหึงหวงแบบไม่มีเหตุผล
เวลาทะเลาะกันทีไรมักจะจบลงด้วยการลงไม้ลงมือทุบตีทุกครั้ง
เคยไปแจ้งความแล้วแต่สุดท้ายก็ใจอ่อน
ถอนแจ้งความกลับมาคืนดีกันอยู่ด้วยกัน
กระทั่งเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนเธอทนไม่ไหว
หอบผ้าพาลูกอีกสองคนที่เป็นลูกคนละพ่อหนีออกมาจากบ้านฝ่ายชาย
ลูกอีกคนนึงที่เกิดกับฝ่ายชายอายุเก้าเดือนกว่าเกือบสิบเดือน
ยังอยู่กับฝ่ายชายอยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็น เดี๋ยวเราจะไปนะเดี๋ยวเราจะพาไป
เขาให้สัมภาษณ์อยู่ฝ่ายชายเนี่ยท่านรอฟังแป๊บหนึ่ง
ส่วนตัวเธอเนี่ยมาเช่าห้องพักย่านรามคำแหงอยู่นะครับประเด็นที่แท้งลูก
บอกว่าไม่ได้เกิดจากฝ่ายชายทำร้ายทุบตีจนแท้งลูก
จนตกลูกออกมาณขณะนั้น ตอนที่โพสต์
แต่เป็นผลพวงมาจากการถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง
ในขณะตั้งคัน แล้วเธอก็เครียด เพราะว่าก่อนหน้านี้
เคยบอกฝ่ายชายเรื่องตั้งคันแต่ฝ่ายชายกลับบอกว่าไม่พร้อม ให้ไปเอาลูกออก
เธอยังบอกว่าตอนนี้ไม่คิดจะย้อนกลับไปคืนดีด้วยอีก
ที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากได้ลูกอีกคนนึงที่อยู่กับฝ่ายชายเนี่ยอายุเก้าเดือนกว่ากลับคืนมา
เพราะคิดถึงลูกมากไม่ได้เจอหน้าลูกมาเกือบสามสัปดาห์แล้ว
เพราะว่าฝ่ายชายกับครอบครัวของฝ่ายชายกีดกันไม่ให้เธอเจอลูก
แล้วก็ยังพูดจาดูถูกด่าทอเธอต่างนานาด้วย หนูอยากได้ลูกของหนูคืนค่ะ แล้วหนูก็เลยโพสต์ โพสต์อันนี้ไปเพื่ออยากให้ทุกคนรับรู้ว่า ลูกหนูอะอยู่
กับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพราะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน เขามีการทำร้ายร่างกายหนูข่มขู่ทุกอย่างอะ เพราะฉะนั้นลูกหนูอยู่กับเขาไม่ได้หนูอยากได้ลูกคืนค่ะคือหนูไปหาเขามันก็จะมีเป็นกรงบ้านเขาจะเป็นกรงรั้ว
แล้ว เขาแม่เขาก็จะอุ้มลูกไว้ข้างใน แล้วตัวหนูก็ต้องอยู่ข้างนอก
ยืนมองดูลูกตะโกนเรียก แต่ไม่ได้จับลูก
เขาบล็อกหมดทุกทางหนูไม่รู้จะติดต่อเขายังไงนะ
ไม่รู้จะติดต่อยังไงเลยจนหนูเออถ้าติดต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
หนูก็เลยทำแบบนี้เลือกแบบนี้
แต่ก่อนจะเลิกกันก็คือเขาก็ตีคือทะเลาะกันแล้วก็ตีกัน
เขาก็ตีกระทืบเตะตบหนู

เพราะเรื่อง มันทั้งเรื่องเรื่องเงินเรื่องครอบครัวทุกอย่างเลยอะ
คือมันมันพังไปหมดแล้วอะ แล้วหนูก็เครียดแล้วหนูไม่รู้ว่าหนูท้อง
พอหนูมาตรวจอีกทีหนูรู้ว่าหนูท้องนี่หนูก็ไปบอกเขา

เขารู้แต่ว่าเขาก็พยายามบอกให้เอาออก

เจ็บตอนตีสี่ตีห้าปวดท้องมากแล้วก็หกโมงเช้ามันพวดออกมาเลย
เหมือนกับมันเลือดไหลออกมานิด
แต่หนูไม่มีเงินที่จะไปโรงพยาบาลนะพี่
ตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้จะ
บอกเขาว่าวันนั้นเขากระทืบหนูแล้วลูกไหลออกมาเลย

เกิดจากการที่ทะเลาะกันกับเขา
คือเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายต่อเนื่อง

ฝ่ายชายเคยบอกให้เอาลูกออกนั่นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำร้ายณขณะนั้น
จนเธอเนี่ยตกลูกออกมาแล้วลูกก็ลูกในท้องก็เสียชีวิต

คือมันเกิดจากแรงกระทบกระเทือนอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งเครียดด้วยแล้วก็เลยแทงลูก

ทีนี้ตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องฟังความสองข้างแหละ
เรื่องราวเนี่ยมันก็ต้องฟังกันให้กลมให้รอบนะคะ
ส่งคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปคุยกับฝ่ายชายฝ่ายอดีตสามีที่เขากล่าวอ้าง
ที่ไม่ได้เบลอหน้าเพราะว่าเขายินยอมที่จะให้เปิดเผย

คือเขายินดีเลยแล้วก็อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงความจริงด้วยว่า

เขาบอกว่าเรื่องเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วน
เขาบอกว่าเขาคบกับอดีตภรรยามาได้ห้าปี
ตรงกันนะคบมาได้ประมาณห้าปี
ก็ทะเลาะกันกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา

แต่หลังเนี่ยมันบ่อยขึ้นมันหนักขึ้น
เขาเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อกันไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจแยกทางกันคือเลิกกัน
อดีตภรรยาคนนี้เนี่ยย้ายออกจากบ้านย่านปฐุมธานี

จนกระทั่งต้นเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
อยู่อดีตภรรยาคนนี้ก็โทรมา
แล้วก็ส่งข้อความมาหาเขาด้วยบอกว่าแท้งลูกนะ
เพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝ่ายหญิงท้อง
เขาก็เลยไม่คิดว่าจะท้องเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเป็นแชทไลน์แต่อันนี้ที่แชทไลน์นี่คือคุยกับแม่ของฝ่ายสามีนะ
คือฝ่ายสามีเขาก็ไล่ไทม์ไลน์ให้ดู

ลูกคนนี้ที่เป็นลูกคนที่สามของฝ่ายหญิงซึ่งซึ่งเกิดกับเขาเนี่ย
ยังอายุเพิ่งประมาณเก้าเดือนสิบเดือน
แล้วถ้านับกับลูกที่อยู่ในท้องนั่นหมายความว่าสองสามเดือนที่คุณออกจากบ้านไปคุณก็ตั้งท้องแล้วเหรออย่างนี้
แต่ อันนั้นยังไม่ใช่เรื่องใหญ่
เรื่องที่ใหญ่จริงก็คือเรื่องที่ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์รูป
แล้วก็ข้อความต่างนานาให้ทุกคนที่เห็นโพสต์นี้เข้าใจว่า
เขาที่เป็นอดีตสามีเนี่ยโหดเยี่ยมมากชั่วช้ามาก
ทั้งซ้อมทั้งทุบตีไล่ให้เอาลูกออกกระทืบจนเขาแท้งลูก
ก็บอกมันเป็นไปไม่ได้ก็เลิกกันมาแล้วก็อยู่กันคนละที่มาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้ว
วันที่ฝ่ายหญิงบอกว่าแท้งตัวเขาอยู่ที่ทำงานพยานหลักฐานมีครบ
ชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ณวันนั้นเอาไปฟังเสียงเขาหน่อย
วันที่วันที่เขาแท้งเขาส่งแชทมาหาผมมาหาแม่ผม
แล้วก็ส่งรูปมาผมก็ตกใจเพราะวันนั้นผมทำงานอยู่
ตอนนั้นเขาอยู่กับน้องสาวเขาที่สมุทรประการผมทำงานอยู่ที่คลองหลวง
เขาก็ส่งรูปให้ผมผมก็ตกใจผมก็ส่งให้แม่ผมดู
แต่คือตอนนั้นแยกกันอยู่แล้วพอเขาออกจากบ้านผมไปตั้งแต่เดือนกุมภาครับ
คือเราแยกกันอยู่ก็อาจจะมีแบบติดต่อกันบ้างอะไรกันบ้างแต่แบบคือไม่ได้กลับไปคืนดีกัน
ไม่มีเลยครับว่าจะไปกระทืบเขาจนลูกไหลเป็นไปไม่ได้ครับ
เพราะวันที่เขาแท้งผมทำงานอยู่วันที่เก้าเมษาครับผม
แต่เขาอยู่สมุทรปาการเราอยู่คนละที่กันเลยครับ
แล้วเรื่องเนี่ยมันเกิดเขาแทงตั้งแต่เก้าเมษาเขาไม่ได้เพิ่ง
เขามาโพสต์เหมือนกับว่าผมเพิ่งไปทำร้ายเขาไม่กี่วันนี้แล้วเขาก็แท้งลูก
แต่จริงแล้วคือเราไม่ได้เจอกันเลยมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วครับ
คือเอาเป็นข้ออ้างมากกว่าครับเอาเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกันมาเป็นข้ออ้างว่า
ทำให้ลูกแท้งอันนี้มากกว่าแต่จริงแล้วไม่มี

ส่วนแม่ของสามีของหญิงที่ บอกว่าตัวเองถูกทำร้ายจนแท้งลูกเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณสุดปรีดามหายศได้พูดคุยด้วย
ซึ่งแม่ของฝ่ายชายบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง ทางครอบครัวก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ถึงขั้นมีคนมาด่า โทรมาด่าก็มี จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เหล่านั้นก็ฟังความมาจากฝ่ายหญิงที่โพสต์นั่นแหละเพียงข้างเดียว
แล้วมากระหน่ำด่าฝ่ายชายและครอบครัวอย่างเสียหาย
ซึ่งแม่ของฝ่ายชายยังเอาหลักฐานเป็นบทสนทนาระหว่างเธอกับอดีตลูกสะพ้ายที่ได้คุยกัน
ตอนที่อดีตลูกสะพ้ายแทงลูก แล้วก็ส่งข้อความมา ค่ะ
แม่ยังบอกเลยว่ายังถามกลับไปว่า แท้งเพราะอะไร

ฝ่ายหญิงก็ตอบกลับมาว่าหนูเครียด หนูไม่ได้ดูแลตัวเอง
ไปขายของยกของหนักอุ้มลูกด้วยก็เลยแทง
เขาบอกหนูท้องเกือบห้าเดือนแล้วในแชทไลน์ที่คุยกันกับแม่
ครับ แต่ฝ่ายชายบอกว่า ก็ออกจากบ้านไปกุมภาพันธ์
แล้วลูกคนที่คลอดคนล่าสุดก็เพิ่งเก้าเดือนสิบเดือน
ถ้านับไทม์ไลน์กับในท้องห้าเดือน
แม่เขาก็มีหลักฐานทางแชทให้ดูอย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องหลานสาวที่อายุสิบเดือนก่อนหน้านี้ ไม่เคยกีดกันให้ได้เจอลูก
ยังปล่อยให้ลูกได้ไปอยู่กับแม่ให้แม่ได้เลี้ยงตามปกติด้วย
กระทั่งลูกชายเนี่ยไปเห็นสภาพแวดล้อมที่ภรรยาแยกตัวออกไปแล้วไปอยู่เนี่ย
ก็เลยมาปรึกษากับครอบครัวว่าคงไม่ดีแน่ถ้าปล่อยให้เด็กโตขึ้นมาในสภาพที่อยู่กับแม่
เพราะว่าดูแล้วแม่ไม่พร้อมเลย ลูกชายก็เลยไปเอาลูกเนี่ยมาเลี้ยงที่บ้านที่ปฐุมธานี
ที่เห็นใจมันมาตอนนี้มาเยอะเลย ตอนแรกคนน่ะเข้ามาด่ามันมากเลยนะ เป็นหมื่นๆเลยนะ บางคนน่ะนะโทรมานะแชทไม่พอนะโทรมาด่าไอ้นี่ไอ้พวกโลกสวยทั้งหลายอะ เออโทรมาด่ากันค่ำคืนไม่รู้คืนนั้นไม่ได้นอนกันเลยนะ มันไม่ใช่
แล้วมาก็ไม่ไม่ทันนึกไงบวชด้วยถือศีลอดด้วย ก็ไม่ทันนึกว่าเออเรามีตรงนี้นี่หว่าที่จะแก้ข่าวได้ใช่ไหม
นี่ก็ถามว่าเออมะแล้ววันนั้นที่มันส่งรูปเออใช่ใช่ใช่ก็มาไล่หาทางแชท
เขาบอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูท้องแล้ววันนั้นน่ะหนูก็ทำงานหนักมาตลอดอุ้มดาเนียบ้างอะไรบ้าง
หนูก็เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับขายของก็ทำกับข้าวมันเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย
ยกออกนะ เออนั่นแหละหนูก็เลยแท้งแต่หนูว่าไม่ได้บอกให้ดีมรู้นะเหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้บอกไอ้นี่รู้
เขายังพูดกับม่าแบบนี้เลยม่าน่ะอยากจะให้หลานอยู่ที่นี่ ตอนเนี้ยม่ารู้ว่าสภาวะของมันอะไม่เหมาะที่จะเลี้ยงลูก
มันทำงานกลางคืนกินเหล้ามะเคยโทรไปแล้วมันไม่รับมะก็เลยตอนหลังคุยกันว่าทำไมที่มะโทรไปทำไมไม่รับ
ก็บางครั้งหนูก็เมาอ้าวแล้วอย่างนี้เหรอสภาพแบบนี้เหรอจะเลี้ยงดาเนีย ใช่ไหมมันไม่ใช่
คือทางครอบครัวของฝ่ายชายก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการจะไปเอาผกเอาผิดแจ้งความอะไรนะฮะ ค่ะ
เพียงแต่อยากขอให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหยุดสร้างความเสียหายแล้วก็อยากชี้แจงให้สังคมได้เข้าใจ
อย่างน้อยก็ขอให้สังคมได้ฟังความทั้งสองข้าง แล้วถึงตัดสินว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง
อันนี้เราก็ตรวจสอบไปทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนสิ่งที่ทางแม่ของฝ่ายชายเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องของหลานสาววัยสิบเดือนนะครับ
ซึ่งทางผู้ชายเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาจะดูแลลูกสาวเขาถ้าหากฝ่ายอดีตภรรยาไม่ยอมนะ ค่ะ
ถ้าจะไปฟ้องศาลหรืออะไรยังไงก็ยินดีที่จะไปขึ้นศาลไปสู้คดีเพราะเขายืนยันว่า เขาจะเลี้ยงลูกอายุสิบเดือนของเขา
มองว่าควรจะอยู่กับเขามากกว่าด้วยสภาพความเป็นอยู่ของฝ่ายของอดีตภรรยาแล้วมองว่า
เขาพร้อมกว่า เขาทางเขาน่าจะพร้อมกว่า ก็ต้องต้องรอดูกันต่อไปนะคะเรื่องนี้เพราะว่ามันออกมาสองเรื่องสองราวเป็นหนังคนละม้วนกัน
เดี๋ยวถ้ามีเรื่องต้องมายืนยันกันจริงมันก็คงจะชัดเจนมากกว่านี้